คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
เรื่องราวของเด็กชายอายุแค่สองขวบกว่านะคะน้องนับต่าง
คือทางญาติพี่น้องและคุณพ่อเนี่ยจะพาน้องไปไหว้จุดที่ฝังขี้เท่าคุณแม่
ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ที่วัดแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
และทุกครั้งที่น้องไปเนี่ยน้องจะทำลักษณะเหมือนกับเห็นคุณแม่
คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วฝังอยู่ตรงนั้นเหมือนกับเห็นเหมือนกับคุยกับคุณแม่

สองขวบเศษนะคะเหมือนกับชี้ว่าคุณแม่อยู่ตรงนี้
นี่ค่ะแล้วก็เหมือนกับคุยกับแม่ที่วัดเขาขุนพนม
อำเภอพรมคิรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คือแม่เสียชีวิตไปแล้วนะคะแม่เป็นโรคมะเร็ง
เสียชีวิตไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมปีหกสี่นี่แหละ
แล้วเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องเห็นจริงเหรอหรือยังไง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณยายนะคะ
คุณยายของน้องนับตางนางเดือนเพ็ญสุธิบูรณ์นะคะ
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก็เนี่ยคุณยายกับตัวคุณพ่อของน้องอะนะ
ก็จะพาน้องไปที่วัดนี้เป็นประจำ
เพื่อที่จะไปเยี่ยมจุดฝังขี้เท่าของแม่

แต่กลายเป็นน้องเนี่ยก็จะเข้าไปนู่นเลยในสาราป่าช้า
น้องก็จะมีพฤติกรรมคล้ายกับเห็นคุณแม่ค่ะ
คุณยายบอกว่าที่งานศพนะคะ
ก็มีญาติซึ่งพี่สาวลูกพี่ลูกน้องคนนึง
มีสัมผัสพิเศษเขาสัมผัสได้ว่า
วิญญาณของแม่น้องนับตางออกจากร่างมาตบป่าน้องสาว
แล้วเหมือนกับว่าวิญญาณเข้าสิงร่างด้วยนะ

แล้วพูดว่าหนูไม่อยากตายหนูอยากอยู่กับลูก
พบรักแท้แล้วไม่อยากตายอยากอยู่กับลูกกับสามี
นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อย
เลยก็ได้เจ็บคนดีก็ เจ็บคนดีเพื่อ ใครใครไปแล้วใครเลยลูกแล้วเรา ตึงลูกอยู่กับใคร
เองแต่ก็ไป ลูกไม่ที่ยกใครเลย ไม่ต้องเรียนลูกให้
เองเลย เราไม่ไปเราเราอยากไปเองไปอยู่กัน แล้วก็ได้ลูก แล้วก็ได้ลูก ซึ่งเองไงลูกไม่มีพ่อ ก็ต้องเลี้ยงมันให้ดีที่สุดเลยเอง แต่เองจำไม่ได้
นี่นะคะที่งานศพญาติญาติก็เชื่อว่าวิญญาณของคุณแม่น้องนับตางอะค่ะ
คุณแม่สวรรคสุธิบูรณอายุสามสิบเจ็ดที่เสียชีวิตไป
เข้าสิงร่างของญาติแล้วร้องแบบนี้
คือคุณพ่อบอกว่าน้องนับตางเนี่ยจะชอบเล่าให้ฟัง
เห็นแม่ยืนยิ้มใส่ชุดสีเหลือง
แล้วชุดสีเหลืองคือชุดที่ญาติใส่ให้
ตอนที่นำร่างใส่ไปในโรงศพอะค่ะ
แล้วบอกว่าเห็นแม่ยืนอยู่หน้าพระพุทธรูป
แล้วบางทีน้องก็จะคุยคนเดียว
แต่น้องบอกพ่อว่าคุยกับแม่
แล้วน้องก็บอกนะคะว่าเห็นแม่ร้องไห้วิ่งตามรถมาด้วย

ว่าทำไมน้องถึงพูดได้ขนาดนี้

คนก็เลยดูกันเยอะแชร์กันเยอะนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าน้องอาจจะด้วยความเป็นเด็ก
อาจจะเห็นวิญญาณของแม่จริงก็ได้
เพราะว่าเด็กคงไม่โกหกคงไม่แต่งเรื่อง

ทางวัดก็เลยบอกว่าก็คงเป็นความผูกพันระหว่างแม่ลูกละมั้ง
ก็เดี๋ยวจะต้องรอครบร้อยวันแล้วก็ทำบุญให้กับแม่
แม่ก็จะได้ปืนผุดไปเกิดในพบหน้าที่ดีต่อไปนะคะ
นี่ค่ะญาติญาติก็บอกว่าเดี๋ยวรอครบร้อยวัน
ก็จะทำบุญใหญ่ให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ

พาน้องไปที่วัดอีกรอบหนึ่ง
เยี่ยมจุดที่ฝั่งเท่ากระดูกของคุณแม่น้อง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเขาจะไปกันทุกวันอาทิตย์นะคะ
และครั้งนี้แปลกกว่าทุกครั้ง
น้องนับตางถือส้มอะค่ะที่ปอกแล้วอะค่ะ
วิ่งไปในสาราป่าช้าคือจุดเดิมนะคะ
ที่น้องชอบไปแล้วน้องบอกว่าเห็นคุณแม่

แล้วพูดกับแม่ชวนแม่กินส้ม
เอ๊ะ
ไหม
กินไหม กินไหม กินไหม

กินไหม เอ๊ะ กินไหม
เร็วมาเร็ว
นี่ค่ะคือภาพวันนี้เลย